กำลังเปิดฉากเจรจานะครับอยากจะได้ตัวกุญสือรายนี้
แล้วก็มั่นใจว่าทีมไทยจะทำผลงานได้ดีแน่นอนแต่ก็ต้องได้รับการสนับสนุนจากสมาคม
หวังว่าจะมีการพูดคุยสัญญาฉบับใหม่ในเร็ววันนี้หากทำผลงานได้ไม่ดีก็พร้อมจะกลับบ้าน
รอบสามสิบสองคนสุดท้ายระบบสิบในสิบเก้าเฟรมนะครับ
ใครถึงสิบเฟรมก่อนชนะแจ็คลีซอฟสกี้ครับ
มืออันดับสิบสามของโลกเจอกับหมูปักน้ำนบพลแสงคำ
มือสามสิบสองของโลกชาวไทยเซสชั่นแรกครับ
แจ็คสามารถแทงได้คมกว่านะครับปิดไป
หกต่อสาม เฟรม ซึ่งวันนี้ครับ สี่โมงเย็นตามเวลาไทยจะกลับมาแข่งขัน
ส่วนหมูปากน้ำต้องเหนื่อยหน่อยนะครับต้องการเจ็ดเฟรมเพื่อเอาชนะให้ได้ครับ